เป็นรูปธรรมแล้วจากตัวเลขที่เรานำเสนอให้

ก้าวข้ามอาเซียนไปแบบท่วมท้น
แล้วก็ระดับเอเชียเนี่ยก็ยังต้องให้เวลาอีกสักพักหนึ่ง
แต่ถ้าจะเปลี่ยนกันเลยนะครับเราก็อยากจะวัดผลงานกับกุญสือคนก่อน
ที่เป็นชาวต่างชาติเพราะมีการตั้งคำถามว่า
วนลูปเหมือนเดิมชีวิตของสมาคมกีฬาฟุตบอล

สุดท้ายไปใช้คนนอกไม่ดีกลับมาใช้คนไทย
ก็เลยลองดูว่าห้ากุญสือต่างชาติที่มีผลงานเป็นรูปธรรม
ออกมาเมื่อเทียบพี่ซิโก้แล้วเป็นอย่างไรครับ
ก็สำหรับกุญสือชาวต่างชาติถ้ารวมทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่เคยคุมทีมชาติไทยมีสิบเอ็ดคนแล้ว
แต่ที่เรานำมาให้เห็นเป็นรูปธรรมก็คือมีห้าคน
เป็นผลงานที่คนไทยจดจำมีผลงานที่ดูแล้วชัดเจนนะครับ
คุณซื้อชาวบราซิลที่มาเปลี่ยนทีมชาติไทยนะครับ

ก็มาคุมทีมไทยในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อย
ผลงานเด่นก็คืออันดับสี่เอเชียนเกมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่จีนนะครับ
ชนะจีนหนึ่งศูนย์ในวันชาติของจีนด้วยนะ
เป็นวันที่ไทยเรานั้นจำได้ดี
คือเรานั้นเป็นรองหมดทุกอย่างแหละเล่นในบ้านเขาด้วย

แต่สุดท้ายจีนวันนั้นงานกร่อยเลย
เจอประเสริฐช้างมูลนะครับ จากจังหวะที่เราเห็นในภาพนะครับ ใช่ครับ อืม
ชนะจีนเป็นหนึ่งศูนย์เข้าสู่รอบสี่ทีมแล้วเราก็ได้อันดับสี่ ครับ
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในยุคของคาร์ลอสนะครับ
ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะออกจากทีมไปในปี หนึ่งพันเก้า
คนที่สองคนนี้ถูกเปรียบเทียบกับพี่ซิโก้เลยนะครับ

ปีเตอร์วิทย์คุณชนะ กุญซือชาวอังกฤษนะครับ
ประสบความสำเร็จมากสุดเลยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงปี สองพัน
ผลงานเด่นคือเกือบจะพาทีมไทยไปเหมือนกันนะครับในบอลโลก
แต่สุดท้ายเราเก็บได้แค่สี่แต้มจากรอบสิบทีมสุดท้ายของโซนเอเชียในการคัดบอลโลก
โอ้โหนี่เป็นประวัติศาสตร์เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราเข้ารอบสิบทีมสุดท้าย
พี่โก้ก็พาไทยมาถึงจุดที่ปีตวิทย์ทำได้แล้ว
สามารถพาไทยไประดับเอเชียได้ไหม
ต้องให้ทำทีมให้ครบโปรแกรมทุกนัดของบอลโลก
เพราะปีเตอร์วิทย์พาทีมเล่นในรอบสิบทีม
เขาคุมทุกนัดแล้วก็จบที่สี่แต้ม

ตอนนี้ไทยเรามีหนึ่งแต้มในฟุตบอลโลกรอบเข้าเลือกโซนเอเชีย
ก็คือรอบเดียวกันกับที่ปีเตอร์วิทย์เคยทำทีมนี่แหละนะครับ
ส่วนคนต่อมาข้ามมาในปี สองพันแปด กันหน่อย
ปีเตอร์รีดยังจำกันได้ไหมคนนี้ ครับ
ก็มาคุมทีมชาติไทยนะครับ
มาคุมไทยเนี่ยต่อจาก ชาญวิทย์ผลชีวินนะครับด้วยสัญญาสองปี
แต่ทำได้เพียงแค่รองแชมป์อาเซียนคลับ สองพัน
ทั้งที่เป็นทีมเต็งนะครับก่อนที่จะอำลาทีมไปแบบเงียบ
อันนี้ผมเล่าให้ฟังต่อได้เพราะผมทำข่าวในช่วงนั้น
ก็ค่อนข้างจะใกล้ชิดแล้วก็ไปสนามบ่อยนะครับ
ถึงแม้จะได้รองแชมป์อาเซียนคลับ
แต่ว่าผลงานในการฝึกซ้อมการวางระบบถือว่าใช้ได้ในช่วงเวลาสั้น
ต้องยอมรับได้ว่าคนที่เราหยิบยกมาเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ได้ความร่วมมือจากสมาคม
ในตอนที่อาจจะต้องขอนักเตะมาร่วมทีมนะครับขอเวลาในการฝึกซ้อม
นะครับแล้วก็นักเตะเขามีสังกัดกันเป็นอาชีพอย่างแท้จริง
การปล่อยมาบางครั้งเนี่ยนะครับปล่อยมา สามสี่ วันรวมเดินทางเนี่ย

บางคนก็น่าเห็นใจคือผลงานเขาไม่ดี
เพราะว่าโอกาสในการที่เขาจะได้ทำทีมเหมือนเก็บตัว สองสาม อาทิตย์
โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการเก็บตัวนะครับ
คุมทีมที่ประเทศลาวก่อนที่จะตกรอบแรกทั้งที่เป็นแชมป์เก่าเจ็ดสมัย
ถือว่าเป็นผลงานที่น่าอับอายมากนะครับในช่วงนั้น
แล้วก็เป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวนะครับที่ไทยนั้นตกรอบแรกด้วยกัน
ไม่ชนะใครเลยก่อนที่จะอำลาไปในที่สุดครับ
ครับก็เป็นหนึ่งคนที่ได้เวลาในการทำงานค่อนข้างน้อย
ในการเตรียมทีมนะครับของทีมไทยทุกชุดมีเวลาเตรียมทีมเต็มที่บางทีก็ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์
ซิโก้กิติศักดิเสนาเมืองตอนนั้นไปรับงานทีมชาตินะครับ
เป็นงานแรกเลยในฐานะที่เป็นโค้ชนะครับเป็นผู้ช่วยโค้ช
เขาก็มองเห็นปัญหาจนนำมาปรับแก้จนทีมไทยมาถึงจุดนี้ได้นะครับ
มีเวลาไม่เยอะมากแต่ว่าทำเซอร์ไพรส์นะครับ
บุกไปแพ้ออสเตรเลียหนึ่งต่อสองแบบนำก่อน
คนนี้นี่มาพร้อมกับความหวังของทีมชาติไทยที่จะโอกาสไปฟุตบอลโลกเลยนะ

แล้วก็ระบบของทีมมันสำคัญมากนะครับระบบของนักเตะระบบของหลีกอาชีพเรา
แกรมก็แน่นเหมือนเช่นเคยในช่วงนั้นนะครับ

หลังจากนั้นก็ไหลรูดลงมา
แล้วก็ผลงานที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายก็คือ

คุมทีมชาติจาเมก้าแล้วพาจาเมก้าได้รองแชมป์
ตอนนี้ไม่ได้เป็นกุญสือทีมชาติจาเมก้าแล้วนะครับ

มาดูกันหน่อยนะครับหลายประเทศก็เพิ่งพา

เคยดึงกุสฮิดดิ้งกุญซือชาวเนเทอร์แลนด์นะครับ

ก่อนที่จะสร้างประวัติศาสตร์เข้าสู่รอบ

ตุรกีสองประตูต่อสามจบอันดับที่สี่
แต่นี่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุด
ของทีมจากเอเชียในฟุตบอลโลกนะครับ
ส่วนญี่ปุ่นก็น่าสนใจคุณวรปัตร ครับ
เคยใช้บริการของฟิลิปทรุสเย่นะครับ

แต่จริงเขาวางเป้าหมายให้ว่าจะต้องไปถึง

แต่เอาเป็นว่านี่ก็ถือเป็นผลงานที่ดีที่สุด
ของญี่ปุ่นแล้วล่ะสำหรับรอบ สิบหก ทีมนะครับ

นักเตะทีมชาติบราซิลมาคุมทีมนะครับ

แล้วก็ต่อมาฟุตบอลโลก สองพันสิบ ญี่ปุ่นก็กลับมาใช้โค้ชชาวญี่ปุ่นเหมือนเดิมก็คือทาเคชิโอกาดะอีกครั้ง
แล้วก็พาทีมเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งที่สอง
จากนั้นก็กลับมาใช้โค้ชต่างชาติเรื่อยมานะครับได้ตั้งแต่อัลเบโตซักเคโรนีอาเวียกิเร่และวาฮิดฮาลิฮอซิชคนกุนซือคนปัจจุบันครับ
ปิดท้ายด้วยจีนกันหน่อยนะครับจีนผ่านบอลโลกรอบสุดท้ายครั้งแรกและครั้งเดียวในปี
สองพันสอง จากฝีมือของโบรา มิโลติโนวิชนะครับกุนซือชาวเซอร์เบียที่คุมทีมห้าชาติลงเล่นในบอลโลกรอบสุดท้าย
ไล่ตั้งแต่เม็กซิโกคอสตาริกาสหรัฐอเมริกาไนเจรียแล้วก็จีน
แต่ว่ารอบคันเลือกในปี สองพันสอง จีนไม่มีคู่แข่งอย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ที่เป็นเจ้าภาพร่วมในรอบสุดท้าย
ซึ่งจีนก็จบรอบแบ่งกลุ่มตามคาดนะครับซึ่งรอบนี้ก็คือรอบที่ไทยเข้าไปในรอบสิบทีมสุดท้ายในยุคปีเตอร์วิทย์นะครับ ครับ
ก็สำหรับทีมชาติจีนเนี่ยล่าสุดพวกเขาน่าสนใจนะครับ
อดีตกุญสือทีมชาติอิตาลีนะครับที่เคยพาทีมอิตาลีนั้น
คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี สองพันหก ต้องดูว่าผลงานครั้งนี้ของจีนนั้นจะเป็นอย่างไร
เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในรอบเดียวกับทีมชาติไทยถึงแม้ว่าจะอยู่คนละกลุ่มในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ